การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยก็ได้ใช้โอกาสที่โรงไฟฟ้าแม่เมาะจังหวัดลำปางนั้นได้รับรางวัลชนะเลิศ
ในประเภทการทำเหมืองเปิดที่มีแนวทางปฏิบัติเป็นเลิศนะคะ เพื่อจะแสดงความพร้อมในการทำเหมืองถ่านหินในไทยค่ะ
ซึ่งก็มีการพูดถึงเรื่องนี้ในเวทีประชุมวิชาการนานาชาติด้านการทำเหมืองถ่านหิน
และการใช้ประโยชน์เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนด้วยนะคะ
ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานของคุณธิตภาสิริพิพัฒน์ค่ะ
นักวิชาการด้านถ่านหินจากญี่ปุ่น เยอรมนี อินโดนีเซีย เวียดนาม พม่า
มาเลเซียและฝรั่งเศสไม่ต่ำกว่า สามร้อย คน
งานประชุมวิชาการนานาชาติด้านการทำเหมืองฐานหิน
และการใช้ประโยชน์เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน
โดยภายในงานนอกจากจะมีการประชุมในหัวข้อต่างๆโดยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิจากนานาชาติแล้ว
ยังมีกิจกรรมนำนักวิชาการต่างชาติ ลงพื้นที่สำรวจเมืองแม่เมาะ และโรงไฟฟ้าแม่เมาะจังหวัดลำปาง
พร้อมสำรวจการบริหารจัดการด้านสิ่งแวดล้อม
หลังเหมืองแม่เมาะกฟภเพิ่งได้รับรางวัลชนะเลิศ
ประเภทการทำเหมืองเปิดที่มีแนวทางปฏิบัติเป็นเลิศ
ครับสิ่งที่ได้ก็คือเราต้องการเผยแพร่ผลงานนะครับ
แล้วก็ความรู้ประสบการณ์ที่เราทำเหมืองที่นี่
รวมถึงการที่เราผลิตถ่านส่วนโรงไฟฟ้าเพื่อประโยชน์ของประเทศชาตินะครับ
ต่างชาติเนี่ยเขาได้มาเห็นถึงความรู้ความสามารถของคนไทยนะครับ
โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเนี่ย
ซึ่งเราดำเนินการในเรื่องนี้มาประมาณเกือบห้าสิบปีแล้ว
รถถ่านหินที่นี่นะครับเป็นถ่านหินที่ รัชกาลที่เจ็ดท่านสงวนไว้ ใช้กับราชการ
ซึ่งเราก็มีการพัฒนามาตลอดจนถึงปัจจุบันนะครับ
ภายในงานนะคะยังมีการโชว์นวัตกรรมจากกฟผที่ได้รับรางวัลจากนานาชาติด้วยค่ะ
อย่างเช่นเครื่องเคลียร์ฐานติดสะสมเครื่องนี้นะคะที่สามารถแก้ไขปัญหาฐานติดสะสมในอาคาร
เพิ่มความปลอดภัยในการทำงานและสามารถส่งถ่านหินนะคะไปยังโรงไฟฟ้าแม่เมาะได้อย่างทันเวลาด้วยค่ะ
นอกจากนี้ยังมีนวัตกรรมแผงประกอบอุปกรณ์พิเศษหม้อน้ำแรงดันสูงระบบสูบน้ำแบบอนุกรมต่างระดับอัตโนมัติ สาม สเตจ
ซึ่งสามารถสูบน้ำออกจากบ่อเหมืองในระดับลึกได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยสามารถสั่งงานได้จากระยะไกล
หนึ่งในวิทยากรพิเศษที่มาร่วมงานอย่างนายคาร์ลคลินเนเบิร์กจากสถาบันเทคโนโลยีจอร์จอคลิโคลประเทศเยอรมนี ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
เทคโนโลยีการทำเหมืองถ่านหินของไทยมีความใกล้เคียงกับที่ประเทศเยอรมนีและดีกว่าในหลายประเทศทั่วโลก
เนื่องจากกฟผสามารถบริหารสิ่งแวดล้อมได้อย่างมีประสิทธิภาพ จนประชาชนและสิ่งแวดล้อมสามารถอยู่ด้วยกันได้อย่างเป็นมิตร
โดยนายโคคลินเนเบิร์กมองว่าถ่านหินยังคงเป็นทางเลือกในอนาคตอันใกล้ ก่อนที่พลังงานทดแทนจะเข้ามาอย่างเต็มตัว
สำหรับการประชุมวิชาการนานาชาติด้านการทำเหมืองถ่านหินและการใช้ประโยชน์เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน จะมีไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้
โดยอีกหนึ่งไฮไลท์คือการนำเสนอผลงานวิชาการจำนวน ห้าสิบสี่ เรื่อง จากนักวิชาการนักวิจัยชั้นนำของโลก และพนักงานกฟผ.
ทิตภาสิริพิพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน